เกี่ยวกับเรื่องของพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว

มีผลบังคับใช้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
มีผลบังคับใช้ปุ๊บผู้ประกอบการได้รับผลกระทบปั๊บ
ภาคการเกษตรทั้งภาคอุตสาหกรรม
บอกว่าได้รับผลกระทบหนักจากกฎหมายฉบับนี้
หนักถึงขั้นที่อาจจะต้องปิดกิจการ
ผู้ประกอบการบอกว่าคือเขามีความจำเป็น
ต้องใช้แรงงานต่างด้าวในการทำงาน
แต่ไม่สามารถไปขึ้นทะเบียนได้เพราะหมดโคต้าไปแล้ว
ก็เลยจะมีการไปยื่นเรื่องต่อสารปกครองค่ะ
ขอชะลอการบังคับใช้กฎหมาย
จนกว่าจะหาคนงานใหม่มาทำงานแทนได้นะคะ
ทันทีที่พระราชกำหนดการบริหารจัดการ
การทำงานของคนต่างด้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้
ที่มีผลบังคับใช้ไปเมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
มีเสียงร้องเรียนมีเสียงวิจารณ์ตามมา
นายจ้างที่เขาต้องใช้แรงงานต่างด้าว

เขาบอกว่าได้รับผลกระทบหนักเลย
เพราะปัจจุบันหลายอาชีพหาคนไทยมาทำยากมากค่ะ

ทำให้นายจ้างก็ต้องไปดิ้นรนช่วยเหลือตัวเอง
บางรายต้องเสียค่าปรับให้กับตำรวจทหาร
ตรวจคนเข้าเมืองรวมไปถึงแรงงานจังหวัด
สลับกันมาสุ่มตรวจสลับกันเข้ามาปรับนายจ้าง
ซ้ำเติมสภาพเศรษฐกิจที่มันแย่อยู่แบบนี้นะคะ
นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เจ้าหน้าที่เหมือนกับจะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์

ว่าอยากจะให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวอีกครั้งจะได้ไหม
โดยให้คำนึงถึงความต้องการที่แท้จริงค่ะ
ด้านนายสมบัตินิเวศรัฐรองอธิบดีกรมการจัดหางาน

ถูกต้องครับตัวเลขล่าสุดคุณเขมสอนและคุณผู้ชมครับ
พบว่าปัจจุบันมีมากกว่า สาม ล้านคน
จำนวนนี้มีแรงงานต่างด้าวถึงสองล้านเจ็ดแสนคนนะฮะ
ที่มีชื่ออยู่ในระบบแล้วก็ได้รับใบอนุญาตทำงาน

จะต้องการผลักดันให้แรงงานต่างด้าวอีกกว่า หนึ่ง ล้านคน

นั่นหมายความว่าตัวเลขหลักล้านที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้
กระทรวงแรงงานบอกว่าปล่อยไว้คงจะไม่ได้
อาจจะต้องจัดระบบระเบียบเพื่อจะได้ง่ายต่อการควบคุมดูแล
การจัดการการบริหารต่างนั่นคือส่วนหนึ่งของเหตุและผล
แล้วก็เรื่องของสวัสดิการค่าจ้างด้วย

เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งที่ถูกตั้งคำถามขึ้นมาว่า
แรงงานต่างด้าวพวกนี้เขามีสวัสดิการอะไรบ้าง
ค่ารักษาพยาบาลชีวิตความเป็นอยู่ของเขา
เมื่อมาทำงานในบ้านเรามาช่วยบ้านเราในการทำงาน

แล้วก็อีกด้านหนึ่งเหตุผลสำคัญก็คือ

ดังนั้นต้องมีการขึ้นทะเบียนอะไรต่างให้ถูกต้อง

ยังไม่เน้นยอดการจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายนะครับ
แต่ว่าจะเน้นการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ

แล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการและแรงงานต่างด้าว
เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของพรกฉบับนี้มากกว่า

ไม่ได้เน้นว่าจะไปจับกลุ่ม

แต่ความเป็นห่วงที่มีมานะครับ

กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
มองว่าณขณะนี้เองเนี่ย

อาจจะยังไม่ได้รับข้อมูล

ได้รับฟังความเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้อง

ที่ได้รับผลกระทบแล้วหรือยัง

กังวลเรื่องการกำหนดค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น
อาจจะทำให้เอื้อประโยชน์กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง

ที่ต้องเป็นคนจ่ายเงินซะเอง
รวมไปถึงอาจจะนำไปสู่ปัญหาคือ

ซึ่งสวนทางกับความต้องการในปัจจุบัน
ที่ต้องการใช้แรงงานอย่างมาก

พอมันมีปัญหาเรื่องหลาย ๆ เรื่อง เช่นเข้าไม่ได้เข้าเมือง

มันจะเอื้อและให้เกิดการที่จะต้องทำกฎหมายมากขึ้นมากขึ้น

คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหลังจากมีการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้เนี่ย
ก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปสร้างความรับรู้สร้างความเข้าใจไม่เน้นจับกลุ่ม
แต่ผู้ประกอบการบอกว่ามันเป็นช่องว่างให้เจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วก็เรียกเงิน
เพราะว่าค่าปรับมันแพงโทษมันสูงสำหรับกฎหมายฉบับนี้
แล้วก็มีการลักลอบใช้แรงงานต่างด้าวคือโทษมันค่อนข้างแรง

ซึ่งบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยวงการกล้วยไม้
ใช้แรงงานต่างด้าวทำงานถึงร้อยละเจ็ดสิบนะคะ
ภาคการเกษตรที่มีเงินทุนน้อย
ไม่มีเงินจ่ายค่าธรรมเนียมแรงงานต่างด้าวที่เพิ่มขึ้น
คนละ ห้าหมื่น บาทต่อคนต่อครั้งเนี่ยต่อคนเนี่ย ห้าหมื่น มันเพิ่มมากขึ้น

มองว่ามันเป็นช่องทางการหารายได้ให้กับคนบางกลุ่ม
ที่มีผลประโยชน์แอบแฝงในการนำเข้าแรงงานต่างด้าว
ขณะที่ภาคเอกชนอย่างนายธนิตโสรัตน์
บอกว่ากฎหมายนี้ส่งผลกระทบกับอุตสาหกรรมไทยทั้งระบบ
จนอาจจะต้องถึงขั้นปิดโรงงาน
ทั้งอาหารแปรรูปสิ่งทอก่อสร้างเครื่องหนังการเกษตร
เพราะส่วนใหญ่ใช้แรงงานต่างด้าวเกือบทั้งหมดค่ะ
ยกเว้นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง

โดยยืนยันว่าผู้ประกอบการยินดีให้ความร่วมมือ

เพราะหน่วยงานของกระทรวงแรงงานที่รับขึ้นทะเบียนแต่ละพื้นที่
มีโคต้าจำกัดทำให้ไม่สามารถแจ้งได้ทัน
ดังนั้นเนี่ยทางออกเดียวที่รัฐบาลจะช่วยได้ก็คือประกาศใช้มาตรา สี่สิบ
แล้วนำแรงงานต่างด้าวนอกระบบให้เข้ามาอยู่ในระบบทั้งหมด
โดยให้ระยะเวลาผ่อนผันสักประมาณ สองถึงสาม ปี
เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมได้มีเวลาปรับตัว
นายอุทัยสอนหลักทรัพย์ประธานสภาเครือข่ายเกษตรกร
สวนยางแห่งประเทศไทยบอกแบบนี้ค่ะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้
กลุ่มโรงงานรมยางรายย่อยจะรวมตัวกัน
เรียกร้องให้กระทรวงแรงงานเร่งแก้ไขปัญหา
ผลกระทบจากการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้นะคะ
เพราะว่าอาจจะทำให้โรงงานรมยางรายย่อย
กว่า ห้าร้อย โรงทั่วประเทศปิดตัว
นอกจากนี้จะรวมตัวกันไปยื่นเรื่องต่อสารปกครองค่ะ
ขอให้ชะลอกฎหมายแรงงานแล้วก็ออกคำสั่งคุ้มครองไปก่อน
จนกว่าจะหาคนงานใหม่มาทดแทนได้